ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งกันมานะครับ
ยังส่งกันมาได้นะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวที่อยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดติดติดตามเอ่อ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
ถ้าเกิดว่าผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุเนี่ย เขาว่าผีแม่บ้าไม่ไหม้มาอาละวาด แล้ว

ถ้าผีแม่ม่ายมาอารวาสเขาต้องเอาเสื้อสีแดงมาไว้หน้าบ้าน

เขาจะเอาสามีคุณไปหรือเปล่าไม่รู้ต้องเอาเสื้อแดงมาวาง

ยังไม่มีไงก็กลัวกลัวว่าจะไม่มีต่อไปไง
ก็เลยมาแก้เคล็ดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมัน หาไม่ได้เลยในโลกนี้ดิฉันแย่เลยนะคุณ ไม่มี

กลัวกลัวกลัวมันจะไม่มีมาเลยอะ

ยังไง ผมเสื้อแดงอยู่แล้ว

ถ้าจะมาเอาผมไปเนี่ยต้องมาเป็นแบบว่าเป็นรถกระบะคันใหญ่นะ
จะลากผมไปเนี่ย น้ำหนักใหญ่มาก
หรือว่าเขาอาจจะเอาเสื้อนะไม่เอาคุณ

แต่เรื่องราวแบบนี้มันมีความเชื่ออยู่ถูกไหม

เรื่องราวความเชื่อเนี่ยเดี๋ยวจะพากันไปนะครับ
เพราะว่าที่จังหวัดนครราชศรีมาที่อำเภอโนนสูง
คุณผู้ชมครับเขามีเรื่องราวความเชื่อแบบนี้
เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าผีแม่ม่ายเริ่มออกอารวาสอีกแล้วครับท่าน

ดูแล้วเหมือนคนมาตากผ้าหน้าบ้าน

นี่ครับเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านจันดุมหมู่หกตำบลใหม่อำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมา

ก็สังเกตดูแล้วครับว่าแต่ละบ้านนะทุกหลังเลย
จะต้องมีเสื้อสีแดงแขวนอยู่หน้าบ้านแบบนี้มันสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็น
คนผมว่าน่าจะเชื่ออยู่แล้วล่ะแล้วก็น่าจะรู้เพราะว่าแถวอีสานถ้าเกิดเขาเอาเสื้อแดงมาไว้หน้าบ้านนั่นแสดงว่าช่วงนั้นผีแม่ไม้ระบาด
แล้วยิ่งในช่วงนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปเห็นก็เลยไปถามชาวบ้าน
เขาบอกว่าเมื่อเดือนมีนาคมนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
มีชายอายุประมาณสัก สี่สิบเก้าถึงหกสิบ ปี
เสียชีวิตติดต่อกันสองรายครับ
ผู้คนที่เขารู้เรื่องนี้เขาก็ตกโอตกใจเพราะว่าเป็นคนที่รู้จัก
คือชาวบ้านเขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตไปเนี่ย
คือพอเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็เท่าที่รู้เนี่ย
ร่างกายก็แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร
แต่อยู่พอนอนไปปุ๊บตื่นมาเนี่ยนะครับ
ญาติญาติไปปลูกโอ้ยเสียชีวิตแล้ว
ปลุกไม่ตื่นเลย เออแปลกครับ
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่า
ผีแม่ม่ายนี่แหละครับมาเอาชีวิตไป
เลยต้องนำเสื้อสีแดงมาแขวนเอาไว้หน้าบ้าน

มันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ว่ากันไม่ได้ของแบบนี้เขาเชื่อกันนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อาจจะต้อง

ไปช่วยตรวจร่างกายไงตรวจสภาพร่างกายหน่อยว่า

อนามัยในชุมชนในหมู่บ้านด้วย

ส่วนเรื่องความเชื่อก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน

เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย

แต่ข้างในภายในอาจจะไม่ดีก็ได้ก็อย่า

ดิฉันเอาไว้ตรงนี้แหละถ้างั้น

เท่าที่มีอยู่มันไม่รู้อยู่ไหนล่ะ